หกโอ้โหถูกครูนะครับเป็นครู

ก็เข้ามานะครับเห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาตำหนิ
ตำหนิครูที่ฟาดกีต้าไปแล้วเกิดการเถียงกัน

เมื่อครูที่โรงเรียนทำลายทรัพย์สินของผมเพียงแค่เราไปถามเพื่อนผู้หญิง
แต่ครูกลับแสดงอาการไม่พอใจเอ้าทำไมอะ อืม
เออแล้วสักพักก็มาอารวาสทุบกีต้าที่ผมซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของผม
เมินเฉยไม่รับผิดชอบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานวันวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ศรีสะเกษ
ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโอมเนี่ยเล่าบอกว่าความฝันของผมคือการนะครับ
ได้เล่นดนตรีวันเกิดเหตุนะครับกำลังแบบเช็คกีต้าอยู่อะนะ
เพื่อจะแสดงในงานวันวิทยาศาสตร์กีต้าก็นะครับต่อไว้พร้อมแล้ว
เสียบแจ็คเสียบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่โดนฟาดลงพื้น อ่า
นะครับน้องเล่าบอกว่ากีต้าตัวนี้มันตัวโปรดแล้วผมซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรง
คือราคาก็ไม่ได้แพงมากอะไรเพราะครอบครัวผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย
ครับ นะครับจะถึงขั้นซื้อกีต้าตัวใหม่ได้เนี่ย
เก็บเงินซื้อเองครับผมไป ทำงานปิดเทอมช่วงปิดเทอมเก็บเงินซื้อเองครับที่ โอ้
เก็บเงินซื้อเองราคามันเท่า ไหร่อะ ตอนที่เราซื้อใช่ครับ ก็ ประมาณมันก็ไม่ไม่แพงมากเท่า
ก็ซื้อมือหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าพันมาครับ อ๋อสี่ห้าพัน
แต่ว่าเป็นกีต้าตัวแรกของเราใช่ไหม ครับพี่กีตาร์ตัวแรกครับ ล่าสุดนะครับ
แม่เรื่องนี้ถึงกันจอมพลังนะครับก็ภูมิในการโรงเรียนได้ก็
เรียกครูผู้ชายที่ก่อเหตุนะครับและคนที่เกี่ยวข้องไปสอบถามข้อที่จริง
โดยครูผู้ชายยอมรับว่าเขาทำจริงทำผิดจริงแล้วก็เดี๋ยวจะรับผิดชอบซื้อกีต้าใหม่ให้
แต่คุณครูไม่ยอมขอโทษนักเรียนครับคุยกันจบก็เดินออกจากห้องไปทันทีนะครับ
ส่วนกีต้าของของน้องโอมเนี่ยบอกว่าคือเขาก็อยากได้กีต้าตัวเดิมแหละกัน
จอมพลังจึงให้น้องโอมไปหาร้านซ่อมเลยนะครับแล้วเอากีต้านะครับ
ไปซ่อมได้เลยเดี๋ยวกันจอมพลังจะออกค่าใช้จ่ายใ ห้น้องเองครับ โอ้โหค่ะ
มันจะมันซ่อมแล้วมันจะเหมือนเดิมไหมถ้ามันคอหักขนาดนี้ ค่ะ